เรื่องของการออกประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมบริษัทหรือธุรกิจที่ให้กู้เงินนะคะ
โดยใช้ทะเบียนรถมาค้ำประกันกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังกับทปทก็ประชุมกันหารือกันนะคะ
เตรียมออกประกาศเพื่อให้ผู้ที่จะใช้บริการกู้เงินเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงด้วย
ส่วนผู้ประกอบการเองถ้าสนใจก็ต้องมาลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เรื่องนี้นะคะนายละวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า
กระทรวงการคลังก็ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทย
ออกประกาศกำกับดูแลการประกอบธุรกิจสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน
ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
โดยกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
จะต้องไปยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายในหกสิบวัน
นับจากวันที่ประกาศกระทรวงคังมีผลบังคับใช้
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนแหล่งสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม
แล้วก็ได้รับการบริการอย่างเป็นธรรมด้วย
นอกจากนี้นะคะยังประกาศให้นิติบุคคลที่ประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด
ภายใต้เข้าเป็นสมาชิกของบริษัทข้อมูลเครดิต
ซึ่งจะทำให้มีฐานข้อมูลในการพิจารณาสินเชื่อเพิ่มขึ้นด้วย
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระดับท้องถิ่น
รวมไปถึงป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยนะคะ
บอกว่าพอประกาศออกมาแล้วนะคะ
พบว่ามีผู้ประกอบการให้ความสนใจ
แล้วก็ยื่นประสงค์ขอจดทะเบียนแล้ว เก้าร้อย ราย
สามารถเปิดดำเนินการไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ รายค่ะ
เพราะว่าก็มีความเกรงกลัวในเรื่องของกฎหมายควบคุมหนี้นอกระบบ
อาจจะทำให้ส่งผลต่อกิจการที่ประกอบอยู่
ก็มีผู้ประกอบการให้ความสนใจมากนะคะ
นอกจากนี้ค่ะการที่ได้ใบอนุญาตที่ถูกต้องแล้ว
ผู้ประกอบการยังสามารถคิดอัตราดอกเบี้ยได้เท่าเดิม

ถึงแม้ว่าจะต้องรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม
แต่ว่าประชาชนก็จะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์

อย่างเช่นค่าธรรมเนียมทำสัญญา

ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้ที่จะใช้บริการกู้ยืมเงิน
แต่ว่าผู้ประกอบการถ้าอยากจะทำธุรกิจต่อไป
ก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ